หนุ่มอารมณ์ดีคนนี้ค่ะพี่โกติอารามบอย
เร็วนี้กำลังจะมีข่าวดีแล้วนะคะ
หลังจากที่คบกับน้องกวางแฟนสาวนอกวงการมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เตรียมเผยเลิกดีนะคะว่าปลายปีนี้เนี่ยแต่งแน่นอนแต่งชัวร์นะคะ
คือคู่นี้เขาก็ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะแยะเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังเร่งหาเลิกหายาม
แต่อยากจะให้เป็นช่วงเดือนธันวาคมนะคะ
เพราะว่าพี่โกติเนี่ยเขาชอบฤดูหนาว
ส่วนเรื่องการมีลูกค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวเนี่ย
มีอาการฮอร์โมนเพศชายไม่ปกติ

แม้จะทำใจเรื่องนี้กันเอาไว้แล้ว
แต่หลังแต่งพี่โกติไม่ท้อนะคะ
บอกว่าขอลองใช้วิทยาการทางการแพทย์ดูสักตั้งค่ะ
ษากระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็แค่ทำร่างกายให้แข็งแรงและให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนได้ด้วยตัวเอง ส่วนจะมาหรือไม่มาในอนาคตเนี่ยมันเราไม่มีใครตอบได้ว่าเฮ้ยมันจะไม่มาแล้วจริงเหรอหนูก็ตอบไม่ได้หนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอสองออกกำลังกายกินอาหารนู่นนี่นั่นดูแลเพื่อให้ฮอร์โมนมาทุกวันนี้สามเดือนหนูยังให้ฮอร์โมนทีหนึ่ง
เราไม่คิดแล้วว่าเพราะว่า พอไปหมกมุ่นว่าทำไมมันกลายเป็นเราเครียดเราเครียดเองแล้วทำให้สุขภาพร่าง

แล้วจริงแล้วเนี่ยพี่โกติเนี่ยเขาขอแฟนสาวของเขาเนี่ย

ตอนนี้ได้เลิกแน่แล้วปีนี้ปลายปีนี้แน่นอนนะคะ

ก็ขอให้โชคดีแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆตามที่พี่ตั้งใจเอาไว้เลยนะคะ